มวยเข่าแลกกับ

วิทยา ฝ่ายแดง
ฝังพริกเมืองอุดร เปิดหน้าแรก

ชห้าพยัคฆ์ หักกับ
ฝ่ายน้ำเงิน มวยพันแกร่งแห่งอุบ
น พุ่งหมัดน็อกล็อกแทงเข่า
เขาคือเพชรน้ำโขง
สุมาลี

ฝ่ายแดงบอดี้โกฟชห้าพยักษ์
ชื่อธีรพงศ์สายทองอายุสิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบเก้า แพ้ ยี่สิบสี่ ครั้ง

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนน
เพชรน้ำมูลลำน้ำมูลมวยไทยที่เวทีมวยไทยรัฐครับ อ่า

เพชรน้ำโขงสอสุมาลี ชื่อพลธนศักดิ์
เพิ่มศรีอายุสิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว หกสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบเก้า แพ้ สิบสี่ เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะทีเคโอธนันเชิง
ติ่งหลังสวนยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ที่หน้าจอขึ้นมาเป็นสถิติของมุมแดงนะครับ
การผ่านสังเวียนเลือดน้ำหนักวันนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ
เช้ามาชั่งก็แม่ผ่านสบายๆนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ในทีมงานของชห้าพยักษ์ครับ
ที่คลองแปดลำลูกกานะครับ

ไฟหน้าจะใช้พยัคฆ์ภูพานครับ
นี่มุมน้ำเงินครับขึ้นสถิติมา
ก่อนหน้านั้นฝ่ายแดงครับโบดี้โกฟ
ชื่อเดิมก็คือเขียวสดสอสุรเดชครับ

ขณะที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรน้ำโขง

น้ำเงินนี่ซ้อมอยู่สสุมาลีครับ
ที่อุบลนะครับแหมตอนนี้หนาวซาบซ่านเหลือเกินครับอากาศที่นั่น
ค่ายมวยของลำน้ำมูลสอสุมาลีนะครับอดีตนักมวยเก่าฉายาขุนเข่าเวตาลครับ
มุมแดงมีพี่เอียดพัทลุงนะครับหรือว่าทนายพงษ์นี่ขึ้นมาถอดมงคลให้ครับ
หนึ่งในทีมงานชห้าพยัคฆ์นำโดยเสี่ยชายสุโขทัยนะครับ ส่วนน้ำเงินเนี่ยโอ้โหพี่ชัยรู้จักไหมใคร ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณครับพี่ชายแท้ๆเลยนะครับของสามารถพยัคฆ์อรุณครับ พยั
ส่วนมวยไทยก็ต่อยมาเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเจริญ ทองเกตบ้านช่อง ผ่านมาเยอะครับครับ
บางซ้าน้อยสอธนิกุลครับ
ขึ้นมาถอดมงคลกับลูกศิษย์เลยครับเอาเดี๋ยวดูครับมวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมานะครับ
น้ำเงินบอกว่าเตรียมแข้งมาเดี๋ยวดูครับอะไรหนักกว่ากันครับติดตามกับพี่ปะและพี่บุ๋มครับ
กางเกงสีแดงทรงผมนี่เหมือนกับศิโรจน์ ฉัตรทองเลยนะ นักฟุตบอลทีมชาติไทยกำลังดังตอนนี้
นักมวยมันต้องออกมาทรงนี้แหละ น่ารักครับ
เข้าร้านก็ต้องเบอร์หนึ่งเลยบอกช่างเลยถ้าบอกเบอร์ห้านี่ไม่ได้นะไม่ใช่นักมวยแล้ว
ที่ชห้าพยัคฆ์นะครับเมื่อสักครู่นี้

เขาจะมีนำทีมโดยเสียชายเสียหลวงเสียเอียดเสียสิทธิ์

วันที่สิบสองเนี่ยไปจัดมวยที่อุบลนะ
ที่จะถึงเนี่ยที่อุบลสามเหลี่ยมเจอกับโชคทวี

ชาวอุบล คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนารินทองฮิลันให้คะแนน
มีวรศักดิ์ภักดีคำอำนาจสายฉลาด
พ่อชนทีอุสมานีครับสองคน
เป็นมวยกาดขวาด้วยกันทั้งคู่

ยอดมวยสองพศเลยนะ ทั้งลำน้ำมูลทั้งไอ้เจ้ากล้องธรณี
มาลุ้นอยู่ที่หมัดตามด้วยแข้งขวาตัดล่าง
ในอดีตสสุมาลีกับพยักอรุณนี่ไม่ใช่ใครอื่น

ดูดูดูดูเกมวันนี้คู่นี้ออกมาคู่แรก

ถ้าออกแบบนี้ต้นๆเลยนี่ว่ากันยาวๆเลยครับ

เนี่ย พวก ยอดมวย เวลาเขาสอน เจ็บบริเวณใบหน้า

ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมันอันตรายอยู่แล้ว

เรื่องของมวยไทยเปิดยิมกันทั่วโลกเลยตอนนี้
ลักษณะเพชรน้ำโขงสอสุมาลีนี่เอาลูกหนักเข้าว่าด้วยนะ
มีคมด้วยเนี่ยกะเอาน็อกด้วยแล้วเนี่ยดู

ขยับขยับเข้าหาด้วยความมั่นใจครับเพชรน้ำโขง

คู่นี้พูดถึงกระดูกการผ่านมวยจะใกล้เคียงกันนะครับคุณผู้ชม

ไม่ต้องอ่านใจไม่ต้องดูเกมแล้วนะ
เปิดเกมเข้าหาเลยนะครับลำน้ำโขง

นี่จากชห้าพยัคฆ์
ทีมชอห้าพยักษ์ทราบอยู่แล้วการซ้อมไม่ต้องห่วง
เตะสูงตลอดนะ ตัวสั้นกว่าช่วงสั้นกว่านิดนึงนะแต่ออกอาวุธได้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับน้ำเงิน

การฟิตซ้อมเนื้อนมไข่ใครขาดใครมาไม่ถึงเท่านั้นล่ะ

การจัดมวยของโปรโมเตอร์เนี่ยนะต้องบอกว่าโปรโมเตอร์นี่การ
ผู้ที่เป็นโปรโมเตอร์ต้องซื่อสัตว์นะ
หนึ่ง หมดยกที่

แรกของเราผ่านมาแล้วครับยกแรกนี่ภาพช้ายกที่หนึ่งที่ผ่านมาครับ
โอ้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ เพชรน้ำโขงครับเตะตัดขาครับ
โอ้โหนี่หวดเข้าไปโอ้โหเข้าไปเกือบกกหูนะครับ
ครับ อะมุมน้ำเงินนี่ก้องธรณีสั่งแล้วนะครับ
บอกเน้นหมัดหน่อยเน้นหมัดหน่อย
ขณะที่มุมแดงนี่ พิสิทธิ์พยาวแล้วก็ครูพัฒน์ ครับ
บอกยังไง เทรนเนอร์ใหญ่ประจำค่ายครับ
วงในวงในเตะท่อนแขนเตะท่อนแขน

ผ่านประสบการณ์มาไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อยทั้งคู่ครับ อ่า
แต่ชื่อใหม่ก็คือแบบว่าแปลกมาทั้งที่เปลี่ยนชื่อแซ่มาเรียบร้อยครับ
เกมต่อเนื่องนะครับกางเกงสีน้ำเงินเพชร น้ำโขงสองสุมาลีครับโอ้กางเกงสีแดง มีตีนซ้ายมานี่ถ้าขวาถลำ
มานี่ขึ้นก้านคอได้เหมือนกันนะครับเพชรน้ำโขงต้องระวังด้วย นี่ครับกับยอด
วยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยแข้งซ้ายคอยสาดคอยเตะตลอด คุณอนุมัติเห็นว่า
จัดที่ตรงนี้ไม่ถึงปีนะแต่ว่ามวยทีวีตรงนี้ไม่เป็นสองรองใคร นี่ ยอดมวยไทยรัฐนะครับ อ่า

ยอดมวยไทยรัฐเพราะมันพลิกตลอดไม่ใช่อะไรนั่น มันต้องตาดูหูฟังนะยอดมวยไทย

ตีนหน้าเลยนะครับ อืม อ๋อยัดไส้ก็เรียกยัดไส้ เพชรน้ำโขง
หักพลิกเทเสียหลักล้ม อย่ายุบอย่าเหี่ยว

ศอกขวาเหลี่ยมดีเหลือ
เกินนะลำน้ำโขง เหลี่ยมทันกันใช้ได้
เลยครับ พอปั้มในแล้วแดงดูตัวสูงกว่า
นิดหนึ่ง คู่นี้หมัดถือว่าคมศอกถือว่า
คมนะครับอาจจะอ้างนี่ไงโดนเลย
ยอกหนามบ่งไงบอกแล้วไงพี่ป่าขวา

สูงตลอด เห็นไหมเห็นไหม
โป๊ปเออ มาอีกแล้ว ถีบช่อ สูงตลอด
การทำการบ้านมาดีนะครับ นี่โหออกออกเนียนตามาก

ตลอดเลย บอกแล้วครับขวาอย่า

ตีนหน้ามาออกข้างหน้านี่ลำบากเลยตีนซ้ายนะ หาเหลี่ยม
ตลอดนะครับ คมกริบเลย
ตั้งรับคอยรอสายตาคอยดู

ไม่มีคะแนนแล้วแม่แฟนมวยไม่นิยม
มโปรโมเตอร์ก็ไม่ไม่นิยมด้วย

เป็นยกไหนก็ช่าง ต้องเปิดเกมแล้ว
โกงเนี่ยรอจังหวะสองเลยนะครับ
ชุมพรบอกว่าหมดไฟล์นี้แล้ว
งนี่จะเปลี่ยนชื่อเป็นพยัคฆ์ภูพานแล้ว

น้ำเงินพี่ปะ โดนแล้วนะ โดนแล้ว
คิ้วซ้ายไงบอกแล้วไงแม่ สิวสิวยังสิวสิวยังยังยัง
ลางสังหรณ์มันมาไงพี่ป๊า

โขงใจเกินร้อยดูทรงแล้วนี่ครับ

วงในไล่แขนค้ำแล้ว
งด้วยซ้าย ขวางไว้แบบนี้แล้วแทงซ้ายเข้าด้วย
แทงซ้ายเข้าด้วยดิบอดี้โกฟเนี่ย

แล้วแทงซ้ายด้วยไงเข้าเลยเนี่ยเลือดเข้าตาด้วย
มาแล้ว เลือดมา อันตรายนิดนึง
ไม่ใช่ใครมา หมด ยกหมดยกเออ หมดยกที่สอง
ครับมวยคู่แรกของเรานี่ผ่านมาสองยกโอ้โหทางด้านบริโกฟนี่หวดแข้งซ้ายสูงครับ
นี่หวดเข้าไปเต็มกกหูเลยครับ เกือบ ร่วงอะฮะน่ากลัวนะแข้ง ซ้ายตวัดทิ้งนะพี่ชัยนะ
เต็มเลยครับนี่สับศอกเข้าไปครับ งัดดอกเมื่อสักครู่นี่แตกเลยนะครับ
เพชรน้ำโขงโดนเข้าไปเนี่ยหนักๆแรงๆเหมือนกันครับ
เห็นแล้วนะพี่ชัยนะแข้งซ้ายมุมแดงครับแล้วก็แม่
จังหวะถอยเสียบเข่านี่แน่นเหลือเกินนะครับ
แต่ว่าเดินเดินไประวังนะครับกำปั้นของน้ำเงินนี่อันตรายใช่เล่นครับ
ด้วยนะครับมอบรางวัล สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อก
แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ที่แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ตามต่อครับบนเวทีกำลังเข้มข้นเลยครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะครับว่าในยกนี้จะแก้เกมยังไงนะครับ
เพชรน้ำโขงสอสุมาลีในยกที่สองนี่โดน ตีหน้านะครับของบอดี้โกฟ
ตีนซ้ายนี่หัวก้านคอเข้าไป สามสี่ ตีนติดเลย
และโดนศอกแตกบริเวณหางคิ้วซ้ายด้วยนะครับ
หรือว่ามีตำหนิซะแล้วต้องดูครับยกสามนี่จะเปิดเกมแล้วทำยังไง

รอโต้ไง จากทีมชห้าพยัคฆ์
วันนี้เราดูบริโกฟนะแต่วันที่สิบห้าดูอีกทีหนึ่งขุนหาร

ขุนหารลูกนิมิตที่ราชดำเนินกับวันทรงชัยนะครับ
ที่จะถึงนี้ติดตามมาได้นะครับกับวันทรงชัย
ตอนนี้บนเวทีในยกที่สามยังต้องเป็นฝ่ายขยับ
เปิดเกมแข้งขวาสาด อย่ายุบนับโต้คืน
เปิดเกมเลยนะครับแม่ยกสามนี่รู้ว่า
ยกที่สองนั้นเสียจังหวะเสียเหลี่ยมไปเยอะเลยนะครับ ทางเพชรน้ำโขงนะครับ ยกนี้มาหันมาเบิ้
แทงแหลมนี่ยังทำได้ดีครับบอดี้โกฟ
ขวางแบบนี้แล้วแทงซ้ายอย่างเดียวเลยนี่มันเข้าตลอด

ล็อกแล้วหมุนแล้วแทงซ้ายมานี่
แต่ว่าเสียงเฮเสียงฮาเริ่มมานะ

น้ำเงินนะพี่ปากมาอีกแล้วนี่ไง

ลำน้ำโขงต้องพยายามนะครับ

แล้ว อยู่ที่ว่าเจ้าบริโกฟนี่จะยุบหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม

แต่ก็ยังนิ่งนะสายตาแกดูตลอด
รอโต้นะนี่ไงรอโต้แบบนี้ไง
แข้งซ้ายหน้านี่ทั้งเตะทั้งแทงดักแทงนี่

แต่ยังหยุดไอ้เจ้าบริโกฟไม่ได้นะครับ
เข้าขวาตี ต้องรัดรัดแล้วหมุนหมุนแล้วซ้ายแทงไปเรื่อยครับบริโก
ฝ่ายแดงนะครับน้ำเงินเพชรน้ำโขง หันมาหมุนแล้วแทงซ้ายอย่างเดียวเลย
ฟาริโตฟ เราจังหวะสองออกได้ดีด้วยนะครับ
ขวาวืด
ดแรงไปเยอะเลยหมดชุดนี้ นี่
ออกเนื้อเนื้อเลยเลือกอ่า ยังมียังมียังมียังมี

คนป่ามีปืนหรือเปล่า อืม สวยงาม เอาล้ม
เสียงเฮแรงเลยนะครับคุณผู้ชม
ล็อกมาเด้งไม่เด้งเด้งไม่เด้งไล่แขนแล้วซ้ายแทง
พยายามโต้พยายามโต้ครับบริโกฟ
พลิกเหลี่ยมหักนิดเดียวเสียหายเลยนะครับ

มาเร็วเค็มเร็วเลยแบบนี้วางขวา
ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่าครับน้ำเงินแต่ไม่แน่นะโอ้โหลูกนี้สวยครับ
เหลี่ยมบิด ปลายยกสาม
โอ้สุดยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
โอ้โหแหลมสองโอ้โห แน่นเลยครับหมดยกที่สาม
ครับภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สามที่ผ่านมาครับโอ้โห

ยกที่สามฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรน้ำโขงนี่เร่งเครื่องครับ
ครับโอ้แล้วนี่บริโกฟลุกขึ้นมาได้ก็หักเหลี่ยมครับ
หักเพชรน้ำโขงล่วงลงไปนอนบ้างครับเอาคืนครับ
แม่ฟัดกันไปเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาต้องดูนะพี่ชัยนะ

อ่ามวยไทยต้องดูหมดนะครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเป็นอย่างไรครับ
การบริหารจัดการเรื่องของลมหายใจนี่สำคัญนะ ครับ
เร่งเร่งมากๆในหัวเทียนบอดได้นะพี่ชัยนะ ใช่
ตอนนี้ก็ปลายดูเริ่มเริ่มแผ่วนะครับเมื่อกี้ ปลายยก ฝ่ายเพชรน้ำโขงครับ อ่า
เมื่อกี้ลำน้ำมูลสอสุมารีสั่งแล้ว
บอกเน้นหมัดต่อยไปเลยขออีกยกหนึ่งครับยกที่สี่
เปิดก๊อกสองหน่อยเอ้าเดี๋ยวดูครับ
เดี๋ยวมาดูแรงหัวน้ำของเกงสีน้ำเงินเลยนะครับ
เพชรน้ำโขงสอสุมาลีจะแก้ยังไงแม่
ต้นยกสามมาทำได้ดีโอ้โหโดนกระตุกลูกนี้หนักเลยครับ
สวยงามเลยแม่มวยไทยนี่เหลี่ยมเข้าไปหลวมนิดเดียวโดนกระตุกแบบนี้เลย
โดนสั่งสอนโดนทำโทษ
มัดกับศอกมีหรือเปล่าครับน้ำเงิน
แดงนี่รอโต้จังหวะสองนี่ชกได้ดีด้วยนะครับบอดี้โกฟชห้าพยักษ์
ก็เรียกว่ามาถึงตรงนี้แล้วทีมงานของทางด้านเจ้าเพชรน้ำโขงนี่ต้องสั่งเปิดเกมอย่างเดียวละ หมัดกับศอก
มีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วมาเขียนมาขี้เหนียวมารอไม่ได้นะครับ
เพราะสถานการณ์ในสามยกโดยเฉพาะปลายยกแทงไป สามสี่ เม็ดดึงหักเสียหลักเสียหายนี่เช็คบินเช็ดโต๊ะได้เลย
ท่านผู้ชมครับเติมความสุขให้คุณรายการพิเศษนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไป
พร้อมหนังจีนและภาพยนตร์นานาชาติหกโมงครึ่งนะครับคอหนังจีนห้ามพลาดเปาบุญจิ้น
สามสิบสอง โชว์ฟอร์มซะเลยนะครับบริโกจาก ทีมชห้าพยัคฆ์ โชว์ สวย เลยดูดิ หมดเลยนะ
ล้มกิ้งล้มหงายเสียหายเสียทรงแล้วก็เสียคะแนนด้วย
จังหวะผิดเหลี่ยมไปหมดเลย แม่ถ้าโดนกระตุกอีกสองทีนี่
กรรมการนรินทร์ ผ่องหิรัญผู้ชี้ขาดบนเวทีนี้จ้องตลอดแล้วครับ
คือสถานการณ์อย่างนี้ถ้าภาษาจีนเขาว่าอย่างไรรู้ไหม เบย ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี บยอแล้วตอนนี้ มันน่าจะเลยคำนั้นไปแล้วมั้งพี่ป่าตอนนี้นะ อืม

โอ้โห เจอเข้าไปนี่หลายชุดเลยนะครับ
คือหลายๆอย่างนะ ด้านการฟิตซ้อม รูปร่างต่างๆนี่นะ
สั่งเน้นหมัดยกกำปั้นอย่างเดียวเลยตอนนี้
โอ้โหโดนเขี่ยขาหน้าอีก
ดูน่ารักตรงนี้ไง
กาดจะเอาก้านคออย่างเดียวด้วย
เวลาทำคะแนนนำเนี่ยมันออกอะไรมันก็สวยงามไปหมดดูน่ารัก

ศิษย์คนใหม่ของชห้าพยักษ์
เสียชายเสียหลวงอย่างนี้เสียเอียดอย่างนี้

มันก็ต้องอยู่ที่การสร้างนะ
เอาละมาชุดใหญ่เลยยังยังไม่จบสง

อ้าวอาจจะมันความพยายามสุด ยังมีฮึด

จังหวะจะทำไง พอขาตายก็เรียบร้อยเลย
มีเฮเหมือนกันนะเป็นระยะระยะ

อ่าทีมของลำน้ำโขง เปลี่ยนอาชีพไปเลยนะครับ

พยายามเร่งเต็มที่แล้วนะ

ครับ ทางด้านเพชรน้ำโขงล่วงลงไปนั่งคารวะเลยครับ
ขวาครับ ปั้มตีเข่าในครับ

โดนหักเหลี่ยมล้มลง ไปนอนเลยครับ ครับ ตอนนี้มันหมดแรงเลยแข้งขาก็ยกไม่ขึ้นครับทำบ้างโดนบ้างนะ ครับ
โอ้โหกล้องมุมกว้างจับมาเมื่อกี้บรรยากาศยังคึกคักหนาตาเหมือนเดิมนะครับ

ขณะฝ่ายน้ำเงินนี่หายใจเป็นปลาเงินปลาทองแล้วครับ ครับ
เดี๋ยวดูครับเขาบอกว่ายังมีอีกก๊อกหนึ่งพี่ชัย
นี่นี่ ก๊อกนี่ก๊อกสี่แล้วนะฮะครับ
เอาเดี๋ยวดูครับเร่งขึ้นไม่ขึ้นเลยครับ

เพชรน้ำโขงสอสุมาลีสามสี่นี่โดนไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวดูยกสุดท้าย

มัดเฮงมีไหม หมัดพระเจ้ามีหรือเปล่า
นี่คุณคุณอนุมัติดูดีๆ

ดูแล้วทางมวยมันดีมากนะ โอ้โห
แต่เขาบอกว่าทางบ้านมันแย่

ถ้าทางบ้านแย่งนี่ต้องเปลี่ยนค่ายด่วนเลยนะ ไม่ตอนนี้ไม่อยู่เสียชายนะเออนี่นี่เอ้บริโกบ นายทางมวยสุดยอดนะ โอ้โหเหลี่ยมคมมาก

ฮึดมาทีก็บวกหมัดบวกศอกแม่ยกหนึ่งกับยกสองต้นๆนี่ทำได้ดีเลยนะครับ
เพชรน้ำโขง มีลูกหน้า มีก้านคอครับ
ยกที่สามนี่โดนเยอะเลยเหมายกเลยยก
ด้วยนะครับตั้งแต่ยกที่สามแล้ว
ก็ถือว่าเป็น เด็กที่ มีความพยายามสูงนะคิ้ว ซ้าย

หัวจิตหัวจิตหัวจิตหัวใจต่างๆใช้ได้เลย
ไม่ท้อด้วยโดนเยอะนะแต่ไม่ท้อพยายามตลอด
ก็ยังมีฮึดมาเป็นช่วงๆนะ
แฟนของทีมวันทรงชัยนะครับแฟนคลับวันทรงชัยยังไง

ยิ่งใหญ่อีกนัดหนึ่งเกิดขึ้นที่เวทีมวยราชดำเนินหลังจากที่สิบห้า

วันทรงชัยร่วมกับสิงห์มาวิน
แสงมณีใส่กับถนนชัยอีกครั้งหนึ่ง

ปืนกลปืนกลกับกิ่งซาง

ปืนกลนี่นักมวยยอดเยี่ยมราชดำเนินด้วยนะ

ปอนด์ครึ่งนะครับเป็นคู่มวยที่เยี่ยมสุดยอด
ของศึกวันทรงใจร่วมกับสิงห์มาวิน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่ราชดำเนิน

แล้วผมยอมแล้วไม่รู้อะ
สุมาลีในอดีตนี่โด่งดังมากเลยนะครับ มวยเอกเยอะในยุคนั้นนี่สกลเป็นเจ้าของ
ใช่ นี่ขุนเข่าเวตาเลยนะ เอานะอย่าเอานะ ไปหยุด ไปมือ.
คู่ต่อไปก็พิชิตชัยนะครับเจอกับเจ้าเริงสิทธินิวัฒน์

แล้วก็มาดูเล็กลงมาหน่อยคือเมืองชนเล็กกับเด่นมีชัยเข่าอันนี้เครือข่ายของวิทยา

แน่นอนลงไม่ลงนับไม่นับสุริยันเล็กกับคมปะตัก
ไปๆก็ตัวใครตัวมันนะครับ

คู่เปิดหัวศึกยอดมวยไทยรัฐ
บอดี้โกฟชห้าพยักษ์แดงชนะคะแนนเพชรน้ำโขงสอสุมาลี
คู่เปิดหัวในวันนี้เดี๋ยวพักสักครู่ครับ